ในเฟซบุ๊คของจ่าเอกสมาน
ก็มีการโพสต์คลิปไว้ที่

เดินทางมาปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำหลวงเชียงราย

ใช่ค่ะคลิปนั้นถือว่าเป็นคลิปสุดท้าย
ที่โพสต์ในเฟซบุ๊กของจ่าแซม
ก็มีการนำคลิปนี้มาให้ได้ชมกันด้วย
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะยังมีอีกเพจหนึ่ง
ก็คือเพจเรารักด่านตรวจค่ะ

ซึ่งเป็นคลิปตอนปฏิบัติภารกิจในถ้ำหลวง
ก่อนที่จ่าแซมจะเสียชีวิตนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
ต้นนะครับ จุดเริ่มต้นแค่สามร้อยเมตร
ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็จะเป็นจุดแบบ น้ำที่มันผ่านผนังถ้ำลงมาต้องต้องใช้วิธีการดำมุดลอดเข้าไป ยี่สิบ เมตร เพื่อที่จะไปโผล่อีกฟากหนึ่งจากตรงนี้ไป สามร้อย แล้วก็ดำลอดอีก ยี่สิบ ถึงจะถึงจะทะลุไปอีกฟากหนึ่ง เดี๋ยวเราติดตามพรุ่งนี้ครับสู้ๆพวกเราทีมทีมทีมสู้อยู่แล้วครับสู้ไม่ถอย เนี่ยแหละค่ะ
คุณผู้ชมเป็นคลิปที่จ่าแซมหรือว่าจ่าเอกสมานเนี่ย
ได้ถ่ายคลิปไว้เป็นเซลฟี่บรรยากาศภายในถ้ำหลวง แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ
ก็บอกว่าเข้าไปข้างในอีกสามร้อยเมตรและนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ
จุดเริ่มต้นแค่ สามร้อย เมตรจากตรงนี้ไป แล้วก็จะเป็นจุดแบบน้ำที่มันผ่านผนังถ้ำลงมา
ต้องใช้วิธีการดำมุดลอดเข้าไป ยี่สิบ เมตร เพื่อจะไปโผล่อีกฟากนึง
จากตรงนี้ไป สามร้อย แล้วก็ดำลอดอีก ยี่สิบ เพื่อจะทะลุไปอีกฟากหนึ่ง
แล้วก็มีการพูดตอนท้ายคลิปด้วยนะคะ บอกว่ารอติดตามพรุ่งนี้ครับ
สู้ๆ พวกเราซีลทีม สู้อยู่แล้วครับ สู้ไม่ถอย
แต่นี่แหละค่ะถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายที่จ่าแซมได้ถ่ายเอาไว้
แล้วก็หลังจากนั้นคือไปปฏิบัติภารกิจ
วางขวดอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาหมดสติจนมาเสียชีวิต
คือนับเป็นวันศุกร์นะคะ ตีหนึ่งของวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะใช่ครับครับ